ความคืบหน้าคดีของน้องการกันต่อนะครับ
ต้องการเด็กชายวัยหกขวบที่จันทบุรีนะฮะ
ซึ่งอาศัยอยู่กับคุณอานะครับ
คุณอาก็ไปทำงานคอยเก็บมังคุดนะ

แต่ไปเสียชีวิตในพื้นที่แถวสวน

วันนี้นะครับคุณอาของน้องการนะครับ
ได้ไปติดต่อขอรับศพน้องการ
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ

โดยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบผลการชนะสูตรศพของหลานชายนะฮะ
ยังไม่ทราบผลการชนะสูตรจากแพทย์นิติเวศ
ว่าน้องการเนี่ยจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
ก่อนหน้านี้แพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้าที่จันทบุรี
เคยให้ข้อมูลกับทางญาติญาติบอกว่า
ศพของน้องการมีร่องรอยถูกสัดกัดแทะ
ดังนั้นต้องรอผลตรวจอย่างละเอียดจากแพทย์นิติเวทย์

นอกจากนี้นะครับอาของน้องการยังพูดถึงน้องการ
ว่าชอบเข้าไปเล่นในสวนยางพาราของนายเกรียงวุฒิวรรณฑอง
ที่เป็นเจ้าของสุนัขพิษบูชื่อเจ้ามะปี๊ด
แต่น้องไม่เคยเล่นกับสุนัขพิษบูตัวนี้นะครับ
แล้วก็ไม่เคยเข้าใกล้หรือว่าไปเล่นกับสุนัขตัวอื่นด้วย
เพราะเขามีสุนัขตัวโปรดที่บ้านของเขาอยู่สองตัวนะฮะ
ตัวนี้ไม่เคยเข้าใกล้คุณอายืนยันแล้วว่า
แล้วชาวสวนแถวนั้นสุนัขเยอะค่ะมีกันเป็นร้อยตัวไว้เฝ้าสวนอะ
อาของน้องการก็เลยสันนิษฐานว่าหลานชายอาจจะเสียชีวิต
เพราะถูกงูกัดหรือว่าสัตว์มีพิษกัดหรือไม่
หลังจากนั้นพอเสียชีวิตแล้วแล้วสุนัขแถวนั้นมาเจอศพ
ก็อาจจะถูกกัดแทะอะไรแบบนี้นะครับ
เพราะถ้าเกิดว่าถูกสุนัขกัดแล้วถึงเสียชีวิต
จะต้องมีเสียงเด็กร้องแล้วต้องมีชาวบ้านได้ยิน

จากนั้นคุณอาของน้องการก็ได้รับศพของน้องการนะครับ
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพเนี่ย
ก็ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโป่งแร็ด
ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ

สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกนะฮะ
ก็เป็นร่างของน้องที่เป็นส่วนบนกับศีรษะนะฮะ

ที่วัดโป่งแร็ดวันนี้ครับที่มีการเตรียมสถานที่
บำเพ็ญกุศลศพให้กับน้องการเนี่ย
เราได้เจอกับพระรูปนี้นะครับ
ท่านชื่อว่าพระบังเอิญนะฮะ
ท่านเป็นพระลูกวัดโป่งแร็ดแล้วก็เป็นเพื่อนของคุณพ่อกับคุณอาของน้องการด้วย
นี่ฮะ พระบังเอิญเนี่ยท่านบอกว่าพอรู้ข่าวน้องการเนี่ยเสียใจมากนะ
เพราะว่าเป็นเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเพื่อนสนิทนะครับ
ก็เลยมาช่วยเตรียมงานศพให้กับน้องการนะครับ
ก็ตามกำลังเท่าที่จะเตรียมได้เพราะว่าครอบครัวน้องการก็มีฐานะค่อนข้างยากลำบาก
อันไหนช่วยได้ทางวัดทางพระก็ช่วยแรงแล้วก็ช่วยกันไปนะครับ
แต่เรื่องสาเหตุการเสียชีวิตของน้องการนะครับ
บังเอิญเชื่อว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากตัวเงินตัวทองนะฮะ
เพราะว่าท่านก็เป็นคนในพื้นที่ที่นี่ท่านรู้ธรรมชาติของพื้นที่ดีว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวฟังนะฮะที่ท่านให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ

ตัวจะเห็นตัวตัววรนุษย์หรือตัวแล้วก็เรียกกันหลายอย่างเนอะ
อืม จะชุมมากที่นี่จะชุมมากจะชุมจะชุม ตัวใหญ่ด้วย
แล้วตัวใหญ่ด้วยเนี่ยอยู่ข้างวัดเนี่ยตัวไม่ต่ำกว่ายี่สิบโล
แล้วไม่ได้มีตัวเดียวด้วยแล้วมีหลายตัวมีหลายตัวจริง
อาตมาก็สันนิษฐานว่าอย่างนี้นะ
ส่วนเรื่องสภาพศพของน้องการที่มีเสื้อผ้าหลุดออกจากตัวนะฮะ
บังเอิญท่านสันนิษฐานว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
วันที่น้องการออกมาจากบ้านแล้วมาอยู่ในสวนแถวนั้น
แล้วอาจจะถูกสัตว์มีพิษกัดอ่าแล้วพอถูกสัตว์มีพิษกัดเนี่ย
ร่างกายจะเกิดความร้อนก็อาจจะเกิดการกระหายน้ำ
เด็กก็อาจจะถอดเสื้อถอดผ้าแล้วก็ไปอยู่แถวคูน้ำร่องน้ำ
อาจจะพลัดตกอาจจะจมน้ำเสียชีวิตก็ได้
แต่ทางแพทย์ก็บอกเบื้องต้นก็ไม่พบน้ำในปอดใช่ไหม
ซึ่งท่านบอกว่าก็ต้องรอผลการตรวจสอบชนะสูตรอย่างละเอียดกันต่อไปนะฮะ
คนในพื้นที่หลายคนก็บอกไปในทิศทางเดียวกัน
ว่าทำไมสุนัขก็อาจจะเป็นตัวเงินตัวทอง
ที่มีอยู่เยอะแถวนั้นหรืออาจจะเป็นหมีป่า

ทีนี้ค่ะไปดูความเป็นอยู่ของน้องการกันหน่อยนะคะ
ชีวิตของน้องการน่าสงสารนะคะคือพ่อแม่แยกทางกัน
พ่อก็ไปมีแฟนใหม่แม่ก็ไปมีแฟนใหม่
พ่อเนี่ยก็เลยฝากน้องการให้อยู่กับน้องชายพ่อก็คือคุณอา
เราให้ดูสภาพความเป็นอยู่ของน้องการตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
คือน้องการเนี่ยไม่ได้นอนในตัวบ้านอยู่ที่เต็นต์หน้าบ้าน
แล้วก็ในเต็นต์เนี่ยตอนที่ทีมข่าวของเราไปดูตั้งแต่เมื่อวานก็มีข้าวของ
มีกลิ่นเหมือนกลิ่นปัสสาวะค่ะนี่ค่ะแบบนี้เต็นต์นี้เลย
มีผ้าปูรองแค่ไม่กี่ผืนนะคะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ
แล้วก็ได้คุยกับแม่แท้ของน้องการ
แม่แท้ของน้องการบอกว่าจริงแล้วแม่เคยบอกไปแล้ว
ว่าขอเลี้ยงดูน้องการเองเคยพูดไปแล้วตั้งสามรอบ
แต่พ่อไม่ยอมพออยากจะพาน้องการไปเที่ยว
ก็ต้องไปขออนุญาตจากพ่อน้องทุกครั้งเหมือนพ่อกีดกันนะคะ
แต่แม่ยืนยันว่าส่งเงินดูแลน้องการตลอดไม่เคยทอดทิ้ง
อาของน้องการ ที่ปล่อยให้น้องการนอนอยู่ที่เต็นต์หน้าบ้าน
แม่บอกว่าเพิ่งรู้จากข่าวเลยนะคะ
ว่าลูกชายต้องมาเจอกับสภาพความเป็นอยู่แบบนี้
แม่บอกเห็นแล้วสะเทือนใจสงสารลูกมาก
ก็คือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาลูกมาไว้แบบนี้ค่ะ
คือตอนเราเลี้ยงเนอะเราก็แบบว่าอยู่ในห้องร่วมกับเรา
แล้วก็น้องก็ไม่เคยออกไปไหนคนเดียวไม่เคย
แม้กระทั่งหลังบ้านมีคลองน้องยังไม่เคยออกไป
รู้สึกหดหูใจแล้วก็แบบ
คือไม่คิดว่าลูกเราจะมาอยู่ในสภาพแบบนี้

น้องเขามีแบบเหมือนเบาะเด็กอนุบาล
ปูนอนแล้วก็มีผ้าผวยผืนนึงอะไรอย่างนี้
คือแล้วแบบว่าก็เสื้อผ้าอยู่ตรงหัวเต็นต์

คือในความคิดเราคือว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้เขาด้วยเนาะ
ในความคิดว่าถ้ามันมีสัตว์ร้ายจริง
ถ้ามันมากลางคืนอย่างนี้
ซึ่งทีมข่าวก็เคยถามทั้งอาแล้วก็อาสะพ้ายของน้องการอยู่หลายรอบ
เขาก็บอกว่าเขารักน้องการเหมือนลูกนะ
ที่ให้นอนเต็นต์เพราะว่าน้องการเขาเหมือนกับชอบเดินป่า
ชอบกางเต็นต์นอนอะไรแบบนี้ตามความชอบของน้อง
ทีมข่าวไปคุยกับอาสะพ้ายของน้องการอีกรอบหนึ่งนะคะ
คุณคารินกระมุดโยธินนักข่าวของเราไปที่วัดโป่งแร็ด
สะพ้ายก็บอกว่าโอ้โหก็ถูกวิจารณ์เยอะแหละหาว่าใจร้ายบ้าง
ให้น้องการนอนเต็นต์นอกบ้านพัดลมก็ไม่มีดูแล้วน่าสงสารมาก
สะพ้ายยืนยันว่าก็ถามน้องการแล้ว
น้องการเขาก็ไม่ได้นอนข้างนอกในเต็นต์แค่คนเดียว
มีพี่สาวคนโตนอนอยู่ใกล้ที่ให้ไปนอนเต็นท์
เพราะน้องการฉี่รถที่นอนแล้วที่ไม่มีพัดลม
เพราะว่าเอาไปให้พ่อของน้องการใช้ตอนที่มาพักที่บ้าน
สะพ้ายก็พยายามชี้แจงว่าประเด็นเรื่องของที่เธอโทรไป
ขอรับเงินหลังจากที่พบศพน้องการเนี่ยนะเงินประกันนะ
บอกว่าไม่เป็นความจริงนะเพราะว่าวันที่เจอศพเนี่ย
ผู้มนุยการโรงเรียนที่น้องการเรียนอยู่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ตัวเธอปรึกษาว่ากรณีแบบนี้จะได้รับเงินชดเชยในส่วนไหนยังไงบ้าง
เพราะว่าก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินในการจัดงานศพ
ไม่ได้มีเจตนาจะไปเอาเงินประกันของน้องเลย
คนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินคือแม่และอาที่เป็นพ่อบุญธรรม
อาสะพ้ายบอกแบบนี้ยอมรับว่ากระแสข่าวที่โจมตีไม่สบายใจเลยนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนที่ทำให้น้องเสียชีวิต
ตอนนี้ก็กู้เงินมาจัดงานศพให้กับน้องการ
ในฐานะที่เป็นคนเลี้ยงน้องมานะก็จะจัดงานศพ
เพื่อแสดงออกถึงความรักที่มีต่อหลานชายเป็นครั้งสุดท้าย
เขาเซ็นยินยอมให้กับพ่อเขาทั้งหมดแล้วแล้วมาจัดงานศพทำอะไรเรียบร้อย

ภายหลังอีกไหมอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหนูก็ต้อง
หาชิ้นส่วนที่เหลือของน้องการนะฮะเพราะว่าเราเจอศพครั้งแรกเนี่ยก็คือส่วนท่อนบนนะแล้วก็ศีรษะนะฮะ
เมื่อวานนี้ที่มีการหากันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราเจอกระดูกเจ็ดชิ้นแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นกระดูกของใครอะไรยังไงนะครับ
ส่วนวันนี้การลงพื้นที่ค้นหานะครับชาวบ้านกับตำรวจรวมแล้วก็ห้าสิบกว่าคนนะครับปูพรมค้นหาเป็นวันที่สามนะฮะ
อดีตผู้ใหญ่บ้าน ที่ในพื้นที่เนี่ยได้จุดทูปไหว้สารพระภูมิที่น้องการมาเล่นประจำเพื่อขอเข้ามา
แล้วก็เปิดทางให้พบชิ้นส่วนที่เหลือเดินค้นหารัศมีห้าร้อยเมตรจากจุดที่พบศพนะครับ
ขณะที่ตำรวจก็ค้นหาด้วยการเปิดหน้าดินในจุดที่พบศพน้องการ แล้วก็ไปเจอชิ้นส่วนผ้าสีแดงชิ้นเล็กๆอยู่หนึ่งชิ้น
คล้ายเหมือนกับถูกอะไรกัดจนขาดขนาดสักประมาณห้าเซนติเมตรเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ก่อนนะครับว่าจะเป็นอะไร
จะเป็นชิ้นเดียวกับเสื้อน้องการหรือเปล่า
ค่ะเพราะเสื้อน้องการก็สีแดงอันนี้ต้องไปรอพิสูจน์ก่อนนะครับ
จุดที่ตำรวจ อยากจะไปดูมากที่สุดเนี่ยก็คือ จุดที่น้องเสียชีวิต
หากน้องเสียชีวิตจากการถูกสัดกัดแทะต้องมีร่องรอยของคราบเลือด
กระเด็นติดตามใบไม้หลงเหลืออยู่บ้างนะฮะวันนี้ก็ไปดู
แต่จากการตรวจสอบไม่มีร่องรอยคราบเลือดตกอยู่ใกล้จุดที่พบศพเลยนะฮะ
มีแค่เศษผ้าอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ ก็เลยต้องไปไล่ตรวจสอบต่อ
กรณีการเสียชีวิตของน้องการเนี่ยค่ะปฏิเสธไม่ได้ว่ามีเรื่องของความเชื่อมา
ตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวเลยนะคะเพราะว่าคุณอาที่ดูแลน้องการมา
บอกว่าน้องการชอบไปเล่นที่สารเจ้าสารพระภูมิดังนั้นช่วงแรกที่น้องการหายตัวไป
ตอนยังไม่ได้พบศพอะค่ะเขาก็ไปตามหากันที่สารพระภูมิ แล้วก็ไปเจอตุ๊กตานางรำ ครับ
ของสารพระภูมิตรงเนี้ยตกลงมาอยู่ที่พื้น แล้วก็มีลักษณะแบบนี้ค่ะคือไม่มีส่วนหัวเหมือนกับคอหัก ครับ
ไม่แน่ใจว่าน้องการไปเล่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่พอเห็นภาพแบบนี้
คนในพื้นที่เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะน้องการไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหม
บริเวณสารพระภูมิตรงนี้นะคะเราก็เลยให้คุณคารินทีมข่าวของเรา
ไปสอบถามเรื่องราวความเชื่อเหล่านี้ค่ะจากคนในพื้นที่เขาก็เล่าให้ฟังว่า
ในอดีตบริเวณแถวนี้นะคะเป็นป่าทั้งหมดเลยอยู่ติดกับเขาสะบาป
รอยต่อเขาน้อยเขาเชื่อกันว่ามีเมืองลับแลอยู่
ถ้าใครคิดไม่ดีจะหลงป่าไม่ได้กลับออกมาอีกเลย
หรือถ้าได้กลับออกมาก็จะกลับออกมาในสภาพเป็นศพไปแล้ว
นางสมทบวันนรังศรีชาวบ้านหมู่สองเล่าให้ฟังนะคะ
ว่ามีเรื่องเล่าต่อต่อกันมาวันดีคืนดีมีคนไปกรีดยาง
ไปหาของป่าใกล้ใกล้กับเชิงเขาได้กลิ่นกับข้าว
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังทำครัวอยู่
พอเดินตามหากลิ่นอ้าว ก็ค่อยหายไป
เธอเล่าให้ฟังว่าสี่สิบกว่าปีก่อน
สมัยลูกชายอายุสามขวบพาลูกไปเก็บผลไม้ในป่า
ช่วงนั้นประมาณบ่ายสองโมงเก็บเสร็จกำลังจะกลับ
หาลูกชายไม่เจอช่วยกันตามหาจนเกือบสามทุ่มอะค่ะ
ก็เลยจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ขอให้เจอลูกชาย สุดท้ายไปเจอลูกชาย
นอนร้องไห้อยู่ในบ่อลูกรังไม่ไกลกับจุดที่เก็บผลไม้กันนะคะ
พอกลับมาถึงบ้านจะพาลูกชายอาบน้ำกินข้าว
แต่ลูกชายบอกว่าอาบน้ำแล้วกินข้าวแล้ว
ตอนนี้อิ่มมากแล้วก็ไม่มีอาการเพลีย
ไม่มีอาการอ่อนล้าอะไรเลยจนแม่บอกแปลกใจมากจริงๆค่ะ แปลกใจทุกคนก็แปลกใจกันหมดแล้วคนเขาก็พูดกันเนี่ยสงสัยลูกมึงเนี่ย มีเมืองลับแลจะเอาไปเลี้ยงมั้งร่างทรงอะเขาพูดเขาบอกเจ้าพ่อเขาสบับทรงเราก็เลยลองถามเจ้าพ่อตอนที่ลูกหนูหายไปอะทำไม
เขากลับมาได้อีกหนูก็เหลือเชื่อว่างี้ก็เขาจะเอาลูกมึงไปแต่เขายังห่วงมึงเขาบอกเดี๋ยวผัวมึงก็ตายเขาว่างี้เขาบอกเดี๋ยวมึงต้องเสียผัวอีกเขาว่า
ถ้ามึงเอาลูกมันไปเดี๋ยวมึงก็ต้องวาเวเหลือคนเดียว

พอเลี้ยงลูกมันได้โตประมาณสักปหกพ่อเขาก็เสีย
นี่นะคะส่วนอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
นายสินชัยราชนิยมอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
เขามีฉายาตอนเป็นเด็กอะค่ะตอนอายุหกขวบว่าไอ้แมวป่า เป็นเด็กชายที่เคยหายตัวไปในป่า
ค่ะ แล้วที่หายตัวไปเนี่ยนะเขาบอกเลยว่าเป็นจุดใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพน้องการเลยนะคะ อืม

ออกไปเดินเล่นกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน
พอไปถึงจุดที่ใกล้กับจุดที่พบศพน้องการ
เพื่อนเริ่มคิดว่าเอ๊ะมันไกลแล้วเดินกลับดีกว่า
แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ยอมกลับนะคะ
เหมือนมีอะไรโดนใจว่าเดินเข้าไปอีกนิดเดินเข้าไปอีกหน่อย
ลึกถึงเชิงเขาสะบาปตอนนั้นไม่กลัว
ไม่กลัวสัตว์ป่าเลยคิดแต่ว่าทางเดินมันง่ายเนอะ

ไปเจอลำทานที่มีสะพานไม้วางเอาไว้ให้ข้ามนะคะ
ก็นั่งพัก ไม่ได้คิดจะกลับเลยนะนั่งอยู่ตรงนั้นอะ

จนมีหมอโบราณประจำหมู่บ้านที่มีบ้านอยู่เชิงเขา
ได้ยินเสียงเด็กร้องก็เลยเดินหา

ช่วงนั้นชาวบ้านก็กำลังตามหาเด็กหายกันอยู่
ก็เลยมาส่งให้กับครอบครัว
ครอบครัวมาเล่าให้เขาฟังอีกทีในภายหลังอะค่ะ มันไปโดยเราไม่ไม่รู้ตัวนะ ก็เดิน ไปก็ไกลนะไกลขึ้นเขาอะจะขึ้นเขาแล้ว

บนแล้วก็หยุดไปหยุดอยู่ใต้คนไม้ใหญ่
นายสินชัยก็เลยบอกว่าเขาก็ร่วมกับชาวบ้านนะคะ
บุรณสารเจ้าพ่อเขาน้อย
เพราะเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

วันนี้ขับรถพาทีมข่าวไปดูที่

นายสินชัยบอกว่าแปลกมากเลยอะ
มีคนไปทำความสะอาดแล้วนะคะ อืม
ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกล่วงหน้านะว่าวันนี้
จะพาทีมข่าวเข้าไปดู
แล้วกำหนดที่จะทำความสะอาดจริงตั้งโน่นเดือนกันยายน
เหมือนเอ๊ะทำไมอยู่ดีเขาทำความสะอาดกันล่วงหน้า
เหมือนจะรู้ว่าจะมีนักข่าวไปมีคนไปนี่นะคะ
อ่า